แล้วก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดความเห็น
เมื่อคนประสบเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังกระบะ
และอยู่กระบะที่ขับอยู่จอด
แล้วก็ถอยทันทีจนชนรถของเธอ

คนขี่รถจักรยานยนต์เอาคลิปมาโพสต์

รถจักรยานยนต์เขาจะถอยทันได้ยังไง
ทำให้ท้ายรถกระบะไปชนรถจักรยานยนต์จนล้ม

ต้องวิ่งหนีออกเลยกลัวโดนทับนะฮะ
เหตุการณ์นี้ผู้หญิงคนขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็เขียนพาดหัวตัวโตเลยนะ
วันนี้รอดตายขวัญเสียมาก
สั่นไปทั้งตัวแล้วก็อธิบายไว้แบบนี้
ตอนที่กระโดดออกมาจากรถ

แล้วก็มีความคิดว่าเราจะมาตายแบบนี้ไม่ได้นะ
ลูกยังเล็กสงสารตัวเองมาก

คนก็เข้าไปแสดงความคิดความเห็นแหละครับ
บอกโอ้โห รถกระบะเนี่ยจอดได้ยังไงอยู่
อยู่จอดก็ถอยแบบนี้สงสัยจะเลยแยกหรือเปล่า

แล้วคุณจะเลี้ยวขวาแล้วคุณเลยไปอยู่ก็จอด
และอีกอย่างหนึ่งคือหลังรถกระบะคุณ
มันมีของที่อยู่ข้างหลังอาจจะบังกระจกส่องหลังหรือเปล่า
แต่ทีนี้บางคนก็บอกว่าโอ้ขี่จักรยานยนต์
อย่าไปขี่ตรงกลางเลนแบบนั้นอย่าไปตามท้ายรถขนาดนั้นนะฮะ
แล้วก็มีคนบอกว่าคนขี่รถจักรยานยนต์ผู้หญิงเนี่ย

ปรากฏว่าคนขี่รถจักรยานยนต์ผู้หญิงก็ไปตอบคอมเมนต์นะ

หนูตามมาดีตามถนนในชุมชนแบบนี้
แล้วก็หนูก็ไม่รู้ว่าอยู่เขาจะจอด
หนูจะแซงขวาไปก็กลัวว่าเขาจะเลี้ยวขวา
หนูจะแซงซ้ายก็กลัวเขาจะเลี้ยวเข้าปั๊ม

คนขี่รถจักรยานยนต์ผู้หญิงคนนี้ที่
โอ้โหอกสั่นขวัญหายเนี่ยนะขวัญเสียเนี่ยนะฮะ
ก็เลยออกมาโพสต์ติ๊กต๊อกอธิบายอีกคลิปหนึ่ง
ให้คุณผู้ชมไปดูกันนะฮะว่าเธออธิบายว่ายังไงนะฮะ

เพราะไม่รู้ว่ารถจะสวนมาไหมมันมองไม่เห็นจริงๆนะคะ

เขาเห็นปั๊มน้ำมันเขาก็เลยเบรกเลยค่ะ
ด้วยความที่ตามกันมาก็เร็วพอสมควรนะคะ
ก็ไม่รู้จะหลบไปซ้ายไปขวาได้นะคะก็เบรกตามค่ะ

เราก็ดึงดึงรถพยายามดึงรถแล้วก็ร้อง

แล้วก็เจอบางคอมเมนต์ที่บอกว่ามอเตอร์ไซค์เป็นคนผิด

ที่เขาเบรกกระทันหันแล้วเขาถอยมาชนแบบนี้

หนูก็ขี่มาแบบนี้แล้วเขาจอดอยู่ดีนะ

นี่แล้วก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจเธอนะ
บอกว่าไม่ต้องไปสนใจแล้วเห็นชัดเลยว่ากระบะผิดนะครับ
แล้วก็ตัวของผู้หญิงคนนี้ก็ไปตอบคอมเมนต์นั้นเหมือนกัน
บอกว่าอยากให้เห็นเลยว่าเขาเบรกกระทันหัน
ทำให้หนูต้องเบรกติดหลังรถเขา
ก็นึกว่าจะแวะเติมน้ำมันที่ไหนได้ถอยมาซะเลย
แค่จะเถียงหนูยังไม่มีแรงเถียงเขาเลย
ตอนที่แม่หนูมาถึงที่เหตุการณ์มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
คนขับรถกระบะก็ฟ้องฟ้องแม่หนูว่าหนูมาจอดหลังรถเขา
ทำให้เขามองไม่เห็น แต่เขาบอกว่าโชคดีนะ
ที่บ้านเพื่อนก็คือตรงนี้มีกล้องวงจรปิดให้เห็น
หนูก็เลยมีหลักฐานว่าหนูไม่ได้ไปจอดประชิดรถเขา
แล้วอยู่เขาก็จอดเองแล้วก็ถอยเอง
คือเดาว่าเขาน่าจะสังเกตเห็นปั๊มน้ำมันฝั่งซ้ายไหม
แล้วเหมือนกับว่าขับเลยทางแล้วป่ะก็เลยถอยมาไหมไม่แน่ใจ
คือมันจะมีด้านนี้ไม่รู้ว่าซ้ายหรือขวาเนี่ย
ข้างหนึ่งมีปั๊มน้ำมันส่วนอีกข้างหนึ่งเป็นซอยเป็นแยก
ก็เลยไม่รู้ว่าเลยแยกหรือว่าจะเข้าปั๊มน้ำมันหรืออะไรกันแน่
แต่ที่รู้แน่นะฮะเป็นหลักฐานชัดเจน
ก็คืออยู่ก็ถอยทำให้รถจักรยานยนต์ของเธอก็ล้ม
เธอบอกว่าเกือบแล้วใจสั่นไปหมดเลย
คิดถึงหน้าลูกนึกว่าหนูจะโดนรถทับตายอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่ไงเธอยังมีสติพยายามดีดตัวเองเอาตัวเองออกมา
ใช่เป็นอุทาหรณ์นะคุณผู้ชมนะรถกระบะด้วยเหมือนกัน
เวลาขนของแล้วบางทีมันบังกระจกมองหลังเนี่ยอันตราย
จะถอยจะเถยอะไรเนี่ยสังเกตให้ดีก่อน
ดูให้แน่ชัดก่อนว่าไม่มีใครอยู่ข้างหลังนะคะ